ข่าวนี้ไปดูกันที่พระเอกพิธีกรสุดฮากันหน่อยดีกว่านะครับ
คุณเป๊กเปรมนัดคนนี้หลายคนบอกว่าโอ้ผลงานเขาน่าติดตามเยอะเลยทีเดียว
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าจะไปผิดจังหวะผิดเวลาไปซะหน่อยค่ะ
ก็เลยไปเจอกับเรื่องที่ต้องตกอกตกใจที่ประเทศสเปนนั่นเองค่ะ
เขาบอกว่าไม่รู้ว่าจะบอกว่าเป็นโชคดีหรือโชคร้ายนะคะของพิธีกรสายฮาเป๊กเปรมมณัฐ
แต่ดูเหมือนว่าไปเที่ยวผิดเวลาซะหน่อยค่ะก็เลยเจอกับเหตุการณ์ชุนละมุน
เนื่องจากว่าตรงกับวันลงประชามติของที่นั่นพอดิบพอดีเลย
ล่าสุดเจ้าตัวก็บินกลับมาถึงประเทศไทยสดร้อนนะคะ
ก็เล่าย้อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังหน่อยละกัน
บอกว่าไม่ทราบว่าประเด็นดังกล่าวมันจะมีอะไรที่รุนแรงหรือเปล่า
คือไม่ได้ติดตามสถานการณ์บ้านเมืองเขาก็ว่าอย่างนั้นนะคะ

รับว่ารู้สึกหวั่นใจเรื่องความปลอดภัยอยู่ไม่น้อยนาทีนั้น
แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ
ทิ้งท้ายด้วยความเสียดายด้วยที่พลาดโอกาสเข้าชมฟุตบอลทีมโปรดนะคะ
หลังจากถูกประกาศยกเลิกแบบกระทันหันค่ะ
เนื่องจากว่าเกิดเหตุการณ์รุนแรงดังกล่าว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป๊กเองก็เข้าใจในส่วนของการรักษาความปลอดภัยค่ะ

ผมว่าในเมืองก็เริ่มมีความคุกกลุ่นมากขึ้น

แค่ไปวันดูบอลเท่านั้นแหละ

เราก็เห็นแล้วว่ามันรุนแรงจริง

แล้วก็รู้สึกว่าอ๋อที่คงไม่มีกระแสมาก่อน
เพราะว่าถ้ามันไม่ถึงขั้นที่รู้สึกว่ามันไม่รุนแรงจริง

ที่นักเตะเตะข้างใน

ไม่รู้เลยครับเพราะว่าคือเราเข้าใจถึงเรื่องเหตุของ
เขาเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยจริงอะไรอย่างนี้

ซึ่งมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่

ขวัญเอ้ยขวัญมาว่าที่เจ้าบ่าว

อันนี้เราก็ยินดีที่กลับมาปลอดภัย

เช็ควันเวลาดีแล้วค่อยไปเที่ยวใหม่นะคะพี่เป๊กค่ะ